อัปเดตอาการของพี่คิวสุวีระหรือว่าคิววงฟลัวนะคะ
หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุไปเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาหกเดือนแล้วค่ะ
พี่คิวก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้สภาพร่างกายปกติดีแล้ว
และที่สำคัญจะขอเลิกดื่มแอลกอฮอล์ตลอดชีวิตเลยค่ะ

สำหรับนักร้องหนุ่มคิวสุวีระหรือคิววงฟลัว
ที่ประสบอุบัติเหตุโดนรถมอเตอร์ไซค์ชน
ขณะข้ามถนนย่านทองหล่อเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
จนทำให้ได้รับบาดเจ็บหนักถึงขั้นต้องผ่าตัดสมอง
ล่าสุดนักร้องหนุ่มออกมาอัปเดตอาการว่า
ตอนนี้ทุกอย่างดีขึ้นสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แต่ต้องรักษาสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์
ที่ตอนแรกแพทย์สั่งให้เจ้าตัวงด
ซึ่งคิวก็ตั้งใจว่าจะงดน้ำเมาไปแบบถาวรด้วยค่ะ
ผมว่ามันก็รู้สึกโชคดีที่

หรือบางคนไม่ไม่สามารถที่จะกลับมา
มีสติสัมปชัญญะเหมือนปกติ

คือคือหมอหมอก็แนะนำว่าไม่ควรดื่ม

เราขยาดกับความรู้สึกเมาไปแล้ว
เพราะว่ามันเรื่องราวไม่ดีที่มันเกิดขึ้น

ถ้าเรารักการร้องเพลงจริงเรารักในงานบันเทิง
เรารักในคำว่า ศิลปะจริงเนี่ยมันควรจะมาจากใจที่เพียวร้อยเปอร์เซ็นต์

ตื่นมาก็ไม่ปวดหัวจำได้ทุกอย่าง

เข้าใจแล้วคำว่าสติคืออะไร
เข้าใจแล้วว่าเหตุผลที่ในทางพุทธศาสนา
บอกมาตลอดว่าสติมันสำคัญแค่ไหนนะ
ตอนนี้เรารู้สึกว่า เราเห็นมันละ

ทำให้พี่คิวรู้สึกว่าเปลี่ยนตัวเองได้สำเร็จเลยนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกคน
ไม่จำเป็นต้องมีบทเรียนก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะคะ
เพราะว่าสติสัมปชัญญะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ
ดูคุณคิววงโฟร์เป็นตัวอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกัน ใช่แล้ว เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ แล้วคุณ จะไม่พลาด ชมรายการดีๆ